ท่านผู้ชมครับเรื่องราวนี้ต้องบอกว่าโหดเยี่ยมเหลือเกิน
ค่ะครูหนิงครูหนิงเนี่ยเป็นครูกศนอยู่ที่เพชรชบุรีนะฮะ
ญาติเนี่ยแจ้งความคนหายเอาไว้หายไปตั้งแต่ยี่สิบหกพฤษภาคม
เมื่อคืนนี้เจอครูหนิงนี่คือครูหนิง ถูกพบเป็นศพ
ถูกฆ่าแล้วก็ถ่วงน้ำเอาไว้ในพื้นที่ของทหารคนหนึ่งค่ะนี่ฮะ
เมื่อคืนนี้ไปเจอนะฮะหลังจากตำรวจเนี่ยไล่ติดตามตรวจสอบอยู่หลายวัน
แล้วพอผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกฆ่าเขาแล้วถ่วงน้ำเอาไว้
ทิ้งไว้ในสระน้ำที่บ้านเนี่ยเป็นบ่อน้ำแบบนี้
ไปงมขึ้นมานี่เจอจริงๆนะครับคนก่อเหตุคือจ่าสิบเอกสุรินทร์พรามน้อย
ชื่อเล่นชื่อจาติ๊กเป็นทหารค่ายฝึกรบพิเศษแก่งกระจานนะฮะ
กระจานเอาไว้นี่คือจาติ๊กนะฮะ บอกว่าครูหนิงชื่อจริงชื่อนางสาววนิดาอ่อมเทศ เป็นครูกศนอำเภอแก่งกระจานที่
เพชรชบุรีถูกแล้วขออภัยฮะเพชรชบุรีนะครับ คือครูหนิงเนี่ย
ไปสิบกว่าวัน เมื่อคืนนี้เนี่ยกลางดึกคืนที่ผ่านมาหลังจากที่
เจ้าหน้าที่เขาไล่ตรวจสอบสืบสวนสอบสวนจนขยายผล แล้วก็ไป
ไล่สอบสวนจติ๊กคนนี้เนี่ยเขาสารภาพนะฮะเขาบอกว่าเขาฆ่า
ครูหนิงแล้วเอาศพเนี่ยไปถ่วงไว้ในบ่อน้ำในสวนของตัวเอง
นี่ฮะ สภาพศพที่ไปงมขึ้นมาเนี่ยเน่าเปื่อยแล้ว มีก้อนอิดอยู่
สองก้อนนะมีแหนบรถกระบะหนึ่งเส้นมีเหล็กรางรถไฟยาว
ประมาณหนึ่งเมตรผูกติดกับเชือกนะฮะแล้วก็มัดติดกับขาทั้งสอง
ข้างของครูหนิงมัดติดกับเอวด้วยลักษณะเป็นแบบนี้นะครับมือ
ทั้งสองข้างถูกเชือกมัดไพ่หลังถ่วงลงไปในน้ำแล้วตามร่าง
กายเนี่ยจากการชนสูตรเบื้องต้นมีร่องรอยการถูกของมีคม
เนี่ยกรีดตามลำตัวด้วยที่ท้องด้วยที่หลังด้วยที่ก้นกบด้วย
นี่คือสภาพศพที่ไปเจอครูหนิงนะฮะ โอ้โห ตำรวจสพแก่ง
กระจานเนี่ยสอบปากคำจ่าสิบเอกสุลินนะ หรือว่าจติ๊กนะครับ
เสื้อสีฟ้านี่ใส่หมวกเนี่ยฮะที่กำลังชี้เนี่ยครับ เจ้าหน้าที่
เนี่ยหลังจากที่ยอมรับสารภาพก็พามาชี้จุดนะ คือจติ๊กเขาอ้างว่าอย่างนี้
อ้างว่าเขาเป็นเพื่อนชายคนสนิทของครูหนิงนะเขาลงมือทำ
ครูหนิงจนเสียชีวิตเนี่ยเพราะว่ามีปากเสียงทะเลาะวิวาส
กันเกี่ยวกับปมหึงหวงอันนี้ที่จาติ๊กอ้างนะครับทุกผู้ชม
ครับต้องให้ความเป็นธรรมกับครูหนิงด้วยเพราะเธอไม่สามารถ
มาชี้แจงอะไรได้แล้ว คือจติ๊กผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าเย็น
หกพฤษภาคมวันนั้นเนี่ยทะเลาะกันเรื่องหึงหวงนะโดยจติ๊กทะเลาะกับ
เพื่อนผู้หญิงอีกคนหนึ่งก่อนเป็นหญิงสาวคนสนิทนี่เขาเขามี
เมียแล้วด้วยนะจติ๊กเนี่ยแล้วมีเพื่อนสาวคนสนิทอีกคนนึงรวม
ทั้งครูหนิงด้วยเขามีเพื่อนหญิงอยู่สามคนเขาบอกเขาทะเลาะกับ
คนนี้ก่อนคนที่เป็นเพื่อนสาวคนสนิทที่บ้านดอนยางแล้วระหว่าง
นั้นก็ทะเลาะกับครูหนิงอีกนะซึ่งระหว่างที่ทะเลาะกับคนที่๑
เนี่ยครูหนิงเนี่ย โทรมาหาจติ๊ก จนเหตุการณ์บานปลายถึงขั้นทำ
ร้ายร่างกายกันอะไรประมาณอย่างนั้น จนช่วงตีสองตรงกับเช้า
มืดยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม เขาขับรถไปหาครูหนิง ที่ห้องของครูหนิงที่
แก่งกระจาน เพื่อจะไปเคลียร์ปัญหากันโดยฝ่ายผู้ตายเนี่ย ผู้ต้อง
หาอ้างนะฮะบอกว่าครูหนิงเนี่ยให้เขาเลือกว่าจะคบใคร แต่ตอน
นั้นตกลงกันไม่ได้ โดยอ้างว่าพอตกลงกันไม่ได้ครูหนิงก็ ด่า
ทอเขาถึงบุพการีเขาก็เลยเกิดการบันดาลโทษะบีบคอครูหนิง
จนเสียชีวิต หลังจากนั้นก็เลยเอาศพครูหนิง ขึ้นรถไปทิ้งที่
บ่อน้ำที่บ้านสวนของตัวเองซึ่งเป็นสวนกล้วย อยู่ในตำบลดอน
ยางอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ก่อนที่จะทิ้งศพจาติ๊กบอกว่าตัด
สินใจเอาศพเนี่ยมาผูกกับก้อนอิด แล้วโยนลงน้ำแล้วตัดต้น
กล้วยประมาณยี่สิบต้น ทับบนผิวน้ำไว้อีกทีนึง นะนอกจากถ่วงศพ
แล้วเนี่ยจะได้ปิดบังศพเผื่อศพลอยอืดขึ้นมาจะได้ไม่มี
ใครเห็น ยี่สิบเก้าพฤษภาคมจาติ๊กบอกว่ากลับมาสวนอีกครั้งหนึ่ง ตอนนั้น
เนี่ยเขาเห็นศพลอยขึ้นมา ตัดสินใจลากศพครูหนิงขึ้นมาที่
ริมบ่อ แล้วเอาแหนบรถยนต์กับรางรถไฟที่เป็นเหล็กรางรถ
ไฟยาวสักหนึ่งเมตรเนี่ยผูกติดกับเชือกมัดติดกับขาทั้งสองข้าง
แล้วก็เอวของครูหนิง มัดมือทั้งสองข้างลักษณะไขว้หลัง แล้วเอา
เหล็กแทงกล้วย แทงตามลำตัวตามท้องตามหลังตามก้นกบของครู
หนิง ซึ่งตอนนั้นที่ที่ทำเนี่ยคือครูหนิงถูกถ่วงน้ำไปแล้วนะ
แล้วก็ศพลอยขึ้นมาแล้วก็ลากมาเขาบอกว่าเขาต้องใช้ของมี
คมแทงศพเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ศพเนี่ยอืดลอยขึ้นมา

บ่อน้ำในสวนกล้วยของเขา เพื่อขอขมาครูหนิง ต่อหน้า
ศพของครูหนิงด้วย แล้วสพแก่งกระจานก็เอาตัวไปดำเนิน

คือ ถ้าตามที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างเนี่ย เขาคบหาอยู่เนี่ย
กับผู้หญิงสองคน แล้วมีภรรยาอยู่แล้วด้วยนะเท่ากับมีผู้หญิง
คน อ้างว่าคืนวันเกิดเหตุ อยู่กับอีกคนนึงแล้วทะเลาะกัน
อยู่ครูหนิงโทรมาพอดีก็เลยต้องไปเคลียร์ครูหนิงแล้วครูหนิง
ให้เลือก ก็เลยทะเลาะกันแล้วอ้างว่าถูกด่าถึงบุพการี
ก็เลยเหมือนกับไปบีบคอจนคุณหญิงเสียชีวิตแล้วไม่รู้จะทำ
ยังไงต่อก็เลยเอาศพมาอำพลางในบ่อน้ำในสวนกล้วยของตัวเอง
ถึงขั้นถ่วงเลยนะฮะแล้วก็เอาก้าเอาต้นก้งต้นกล้วยเนี่ย
ปิดบังเอาไว้แต่ยังลอยขึ้นมาอีกก็เลยต้อง
กรีดตามร่างกายแล้วก็มัดถ่วงอีกรอบนึง

ช่วงสายสายวันนี้นะฮะ
หลังจากที่ทหารรัฐธรรมนูลทำการสอบสวนสอบสวน
จติ๊กเสร็จเรียบร้อยที่สพแก่งกระจานเนี่ย
วันนี้นำตัวมาชี้จุดอีกรอบ
คือเมื่อคืนนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือ
หลังจากตำรวจเขา ติดตามครูหนิง
หลังจากที่ญาติมาแจ้งความคนหายเนี่ย
ก็ตรวจสอบพวกร่องรอยของรถกระบะของครูหนิงก่อน

มีคนเนี่ยเอารถกระบะคุณหนิงไปจำนำเอาไว้แล้วก็ไล่มาถึงเนี่ยจติ๊กเนี่ย
เอาตัวไปสอบสวนก็ยอมรับสารภาพก็เลยพาไป
ทิ้งดูจุดที่ถ่วงศพเอาไว้ก็ไปเจอศพจริง
วันนี้ก็พาไปชี้จุดอีกรอบนึงนะครับ

จุดแรกเนี่ยเป็นบ้านเช่าของครูหนิง
ที่ผู้ต้องหาอ้างว่าคืนวันเกิดเหตุมีปากเสียงทะเลาะกันด้วยเรื่องหึงหวง
จากนั้นเนี่ย จาติ๊กที่เป็นผู้ต้องหาบอกว่าพาครูหนิงขึ้นรถ ขับออกมาจากบ้านเช่า
แล้วไปจอดทะเลาะกันอีกครั้งหนึ่ง ที่ริมถนนสายเขื่อนเพชรแก่งกระจานในพื้นที่ตำบลวังไคร้อำเภอท่ายางที่เพชรชบุรี
ซึ่งตรงนี้ เป็นจุดที่สอง นะที่ ตรงนี้นะฮะตำรวจพามาทำแผน จาติ๊กอ้างว่า ตอนนั้นครูหนิงจะใช้ขวดเบียร์กับมีดเนี่ยทำร้ายเขาก่อน
เป็นมีดพก เขาก็เลยบันดาลโทสะบีบคอครูหนิงจนเสียชีวิต แล้วหลังจากนั้นก็เลยเอาขวดเบียร์กับมีดพกโยนทิ้งป่าข้างทาง
แล้วขับรถเอาโทรศัพท์มือถือของครูหนิง ไปโยนทิ้งแม่น้ำเพชรบุรี นี่นะฮะ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่สามที่เจ้าหน้าที่พาไปชี้จุดทำแผน
หลังจากนั้นจติ๊กบอกว่าเอาศพครูหนิงเนี่ย ใส่รถกลับไปที่บ้านพักของตัวเอง แล้วเอาศพผูกกับก้อนอิฐ ผูกกับแหนบรถยนต์แล้วก็เหล็กรางรถไฟถ่วงไว้ในน้ำที่เป็นบ่อน้ำกลางสวนกล้วยของเขา
นี่ฮะนี่ก้อนหินนะฮะ แล้วเอาต้นกงต้นกล้วยมาทับเอาไว้ ก่อนที่อีกวันสองวันศพครูหนิงลอยขึ้นมาก็เลยเอามากรีดอีกรอบนึงมาถ่วงอีกรอบนึง
ขับเอาไปจำนำที่หมู่บ้านหนองศักดิ์อำเภอท่ายางเพชรชบุรีนะเอาไปจำนำเอาไว้ นี่ฮะแล้วก็ไปทำงานตามปกติ
จนกระทั่งตำรวจเนี่ยมาเอาตัวไปสอบสวนนะครับ ผู้ต้องหาเนี่ยจากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบเพิ่มเติมนะครับ
คนสนิท นะอยู่ที่ท่ายางนะที่เพชรบุรีนะครับ แล้วก็มีครูหนิงอีกคนนึงอยู่ที่
อันนี้ข้อมูลจากตำรวจนะครับทุกผู้ชมครับ คือเขาสร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมา แล้วคุยกันสี่คนนะฮะ
นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีตัวเขามีผู้ต้องหา มี ตัวเขาที่เป็นผู้ต้องหานะครับ
ภรรยาของเขามีเพื่อนสาวคนสนิทคนนั้นแล้วก็มีครูหนิงอีกคนนึง
ตัวเองอ้างว่าอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึงแล้วครูหนิงโทรมาพอดี อ่าแล้วก็เลยมีปัญหากับครูหนิงก็เลยต้องไปหาครูหนิงแล้วครูหนิงจะให้เลือกอะไรประมาณอย่างนั้น ค่ะ อืม
วันนี้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรงจุดทิ้งศพนะคะ
ก็ได้คุยกับชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้ยตรงนี้มันก็เป็นที่ดินของจติ๊กใช่ไหม
ก็เห็นจติ๊กแกเข้ามาทำสวนบนที่ดินเป็นประจำนี่แหละ
เห็นว่ายังเคยพาภรรยาที่เป็นพยาบาลที่อยู่หัวหินกับลูกชายสองคน
ปลูกต้นไม้ในสวนนี้ด้วยนะแต่ตอนที่เขาเอาศพมาทิ้งมาอะไรเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นหรอก
เพราะว่ามันก็ที่ดินของเขาแต่เอาจริงชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า
ครั้งแรกที่ได้ยินเรื่องนี้ทุกคนไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง
เพราะปกติจาติ๊กดีกับทุกคนยังไม่เคยเห็นมีพฤติกรรมอะไรไม่ดีเลย
คือตั้งแต่ที่แม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยไปฆ่าผู้หญิงถ่วงน้ำอะ
แม่ร้องไห้เป็นลมไปไม่รู้กี่รอบรับไม่ได้กับพฤติกรรมของลูกชาย
ญาติก็ต้องเข้าไปปลอบใจนะคะคือญาติเนี่ยเล่ากับทีมข่าวบอกว่า
ไม่มีใครรู้จริงว่าจาติ๊กทำแบบนี้ทำไม
แล้วก็ไม่รู้ปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างจาติ๊กกับครูที่ถูกฆ่าด้วย
ยืนยันเลยว่าทางญาติและทุกคนในหมู่บ้านก็รู้พร้อมกันกับข่าวนี่แหละ

ก็อยากจะขอโทษฝั่งผู้เสียชีวิตด้วยที่คนของเขาหรือว่าลูกชายเขาเนี่ยไปก่อเหตุแบบนี้ค่ะ ก็ได้แต่ขอโทษเขานั่นแหละรู้จะว่ายังไง
เราก็รู้ไหมอะ เออ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครอะไร ไม่เคยไม่เคยรู้เลยอยากเพิ่งรู้วันนี้พร้อมกันหมดเลย
เราได้ไปคุยกับเพื่อนของครูหนิงด้วยนะคะ
เพื่อนครูหนิงเนี่ยเล่าให้เราฟังว่าคือดีใจที่ครูหนิงติดต่อกลับมา
ตอนที่เอาข้อความไปให้เพื่อนร่วมงานดู
ตอนแรกก็คิดว่าเออเจอตัวครูหนิงแล้วล่ะ
แต่เอ๊ะพอเอาไปนั่งปรึกษากันแล้วดูข้อความที่ตอบกลับมาเนี่ย
รู้สึกว่า ไม่ใช่ลักษณะการพิมพ์คุยแบบที่ครูหนิงเคยพิมพ์
เหมือนกับว่าพอครูหนิงหายไปแล้วเขาเขายังคุยไลน์กับเพื่อนอยู่
ใช่คือเขาก็พยายามติดต่อนิงหายไปไหนติดต่อไม่ได้เลย
ครูหนิงตอบกลับมาผ่านทางไลน์นี่แหละก็ดีใจ
แต่เอ๊ะสังเกตไปสังเกตมาปกติเวลาพิมพ์แชทคุยกันเนี่ย
หนิงจะใช้ภาษาที่สะกดไม่ตรงตามหลักภาษาไทย
เพราะว่าครูหนิงเนี่ยชอบพิมพ์คำนึงเว้นคำนึงอะไรอย่างนี้
ก็คือเป็นลักษณะสไตล์การพิมพ์ของเขา
แต่ว่าไอ้ที่ตอบกลับมาเนี่ยลักษณะมันไม่ใช่
เหมือน signature ในการพิมพ์แชทของครูหนิงมันหายไป ครับ
ข้อความแรกคืออังคารที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมตอน สิบโมงเช้า
เขียนบอกว่าพ่อหนูขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง
ขอใช้ชีวิตส่วนตัวสักพักจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัด
มีความสุขดีขอสร้างครอบครัวสักพักไม่ต้องเป็นห่วง
ข้อความที่สองส่งมาวันพุธที่หนึ่งมิถุนายนเก้าโมงเช้า
เขียนบอกว่าวันนี้ขอเที่ยวเหนือก่อนอีกสักอาทิตย์
ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ได้ติดต่อใครเลยบรรยากาศดีมาก
มีผู้ชายผิวขาวดูแลอย่างดีไม่อยากทำงานแล้ว
จะหาลูกเขยกลับไปฝากพ่อทำสวน
พอเอาข้อความเหล่านี้ไปให้ครอบครัวของครูหนิงอ่าน
ญาติญาติพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าไม่ใช่หนิงเป็นคนส่งแน่
คือเหมือนกับเขียนข้อความถึงพ่อแต่ว่าส่งมาที่เบอร์ของเพื่อน
เพื่อหวังจะให้เพื่อนไปบอกกับครอบครัว ใช่ค่ะ
ว่าคนร้ายผู้ต้องหาที่บอกว่าเอาโทรศัพท์ครูหนิงไปทิ้ง
อาจจะถอด ส่งข้อความแบบนี้

ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยคือถามว่าก็เห็นอยู่แหละว่าสองคนลักษณะดูเหมือนจีบกัน
เหมือนชอบพอกันอยู่อะระหว่างครูหนิงกับจาติ๊กอะค่ะครับ
แล้วพอมารู้ว่าคนก่อเหตุก็คือจ่าติ๊กที่ดูแล้วเหมือนจะมาจีบเพื่อนเธอเนี่ย

บอกว่าภาพจาติ๊กที่เธอเคยเห็นน่ะคือคนที่สุภาพแล้วก็อัธยาศัยดี
เราไม่เคยสงสัยค่ะเพราะว่าวนิดาคือไม่เคยแสดงออกว่าตัวเองมี อะไรพิเศษ กับใคร

เขาจะเป็นคนที่เฟรลี่กับทุกคน
ค่ะ อืมแล้วก็คือคือทุกคนไม่ได้รู้ว่าสองคนนี้มีการแบบชอบพอกันหรืออะไร

ทีนี้เราได้คุยกับครูเพื่อนครูหนิงอีกคนนึงอะนะคะที่เข้ามาบรรจุตำแหน่งครูที่ ที่พื้นที่เกิดเหตุเนี่ยแปดปีแล้ว ครับ
เขาก็บอกว่าครูหนิงเนี่ยปกติเป็นคนไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องส่วนตัว
ไม่เคยเล่าไม่เคยบอกว่าคบกับใครอะไรยังไงส่วนจติ๊กเองสำหรับตัวเขานะเขาบอกว่าสำหรับเขาเองเนี่ยเท่าที่เขาเห็นก็ไม่ได้เห็นว่าจติ๊กจะแสดงออกว่าชอบพอหรือว่ามาจีบครูหนิง
ทีนี้ลองย้อนกลับไป ยี่สิบหก พฤษภาคมตอนเย็น
เขาบอกวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เขาไม่ได้เข้าสำนักงาน
แต่รู้มาว่าครูหนิงนั่งทำงานอยู่ในสำนักงานจนตกเย็นเลย
ที่หกโมงเย็นเห็นโพสต์ครูหนิงที่โพสต์รูปอาหารเป็นรูปที่เคยถ่ายที่ร้านอาหารตอนไปกินด้วยกัน
ซึ่งเขาเนี่ยยังเข้าไปคอมเมนต์รูปนั้นอยู่เลย
เขาไปคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปจักรยาน
หลังจากนั้นครูหนิงก็มาคอมเมนต์ตอบตอนหกโมงห้าสิบเอ็ดนาที
แต่หลังจากนั้นหนึ่งทุ่มเนี่ยเขาบอกมีเพื่อนอีกคนนึงโทรมาผ่านแชท
แต่ถูกตัดสายไปเขาก็โทรกลับไปตอนทุ่มสิบสี่นาที
แต่ก็ไม่รับสายแล้วเลยคิดว่าเออสงสัยคงยุ่งแล้วมั้งอาจจะติดงานอยู่
ถ้าเราพิมพ์ข้อความไปแล้วปลายสายปลายทางเขาอ่านแล้วเนี่ยมันจะขึ้นข้อความให้รู้ว่าเขาเห็นข้อความหรือเขาอ่านข้อความของเราแล้ว
จังหวะที่เขาโทรไปแล้วไม่มีคนรับตอนแรกนึกว่ายุ่ง
แต่ก็ไม่มีการติดต่อกลับมาแล้วขาดการติดต่อไปเลย
เช้า ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม เพื่อนคนนี้ก็โทรไปอีก ก็ติดต่อไม่ได้อีก พอมาตรวจสอบที่โต๊ะทำงานก็เห็นว่าเอกสารการทำงานก็ตั้งอยู่ที่เดิม คอมก็เปิดค้างอยู่
แต่ครูหนิงไม่อยู่ที่นั่น ก็พยายามค้นหาตามหาถามหาคนใกล้ชิดในโซเชียล ไม่มีใครรู้เลยว่าครูหนิงหายไปไหน
และทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ไม่มีใครคิดเลยว่าจ่าติ๊กคือคนก่อเหตุ พอมารู้ความจริงเนี่ยโอ้โหทุกคนช็อกไปตามๆกันเลยว่าจ่าติ๊กคนที่เราเคยรู้จักคนนั้นน่ะเหรอ คือคนก่อเหตุฆ่าถ่วงน้ำครูหนิงจริงๆ
ส่วนตัวเขาบอกว่าในฐานะเพื่อนก็สงสารและเห็นใจครูหนิงมากๆเพราะคิดว่าตอนเสียชีวิตเนี่ยคงจะเจ็บปวดแล้วก็ทรมานน่าดูก็อยากให้เขาไปสู่สุคติ
ส่วนประเด็นเรื่องโทรศัพท์มือถือครูหนิงเนี่ยนะคะเพื่อนคนนี้ก็ตั้งข้อสังเกตว่าจาติ๊กเนี่ยอาจจะมีการถอดซิม
ถอดซิมจากเครื่องของครูหนิงแล้วเอามาใส่อีกเครื่องก่อนที่จะมาส่งข้อความให้เพื่อนครูอีกคนนึงอะลักษณะเหมือนจะอำพรางเพื่อให้หลงว่าเออครูหนิงอยู่ต่างจังหวัดไปเที่ยวเชียงใหม่ขึ้นเหนืออยู่กับผู้ชายผิวขาวอะไรแบบนี้
เพราะว่าเท่าที่จำได้เนี่ยเคยเห็นเวลาครูหนิงใช้โทรศัพท์คือมันจะต้องใช้ลายนิ้วมือเดี๋ยวนี้ถ้าถ้าใครไม่ได้ล็อกเครื่องเนี่ยมันก็ใช้ได้เลย แต่เท่าที่เขาจำได้ครูหนิงอะเขาล็อกเครื่องเอาไว้เวลาจะใช้ก็ต้องใช้ลายนิ้วมือในการปลดล็อกก่อนถึงจะสามารถเข้าไปใช้งานได้และที่สำคัญครูหนิงเนี่ยตั้งรหัสก่อนเข้าแอปอืม พลิเคชันด้วยคือสองชั้น
ผมก็ส่ง เอส เอส ไปไปด้วยว่า อยู่ไหนรู้ไหมว่าคิดถึงติดต่อกลับมาด้วยเพราะเราไม่เคยทิ้งกันนะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ก็เงียบ ทีนี้เรายังได้คุยกับคุณป้าของครูหนิงด้วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยโหคุยไม่ไหวจริงๆ สภาพจิตใจคุณแม่คือย่ำแย่มากๆ คุณป้าก็เลยเป็นคนออกมาให้ข้อมูลกับเราแทน ป้าบอกว่า หัวอกคนเป็นแม่ไม่มีใครเขารับได้หรอกที่ลูกสาวถูกทำแบบนี้ครับ
ทำใจไม่ได้เลยยิ่งช่วงที่ตามหาลูกเข้าวันที่เจ็ดเข้าวันที่สิบเนี่ยนะแม่เนี่ยถึงขั้นเริ่มเพ้อแล้วอะถามหาแต่ลูกสาวคนเล็กหนิงไปไหนตัวเล็กไปไหนเขาชอบเรียกคุณหนิงว่าตัวเล็กไงเพราะเป็นลูก คนเล็กตัวเล็กไปไหนตัวเล็กของแม่อยู่ไหน ยิ่งมารู้เรื่องยิ่งมาเห็นว่าคนทำคือจ่าติ๊กยอืมิ่งช็อกคือคุณป้าบอกว่าตกใจมากว่าเป็นจ่าติ๊กเพราะเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันพ่อแม่บอกว่าโอ้โหยังไงก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
คุณป้าฝากมายังตำรวจเลยนะคะบอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวด้วย
เชื่อเลยว่าคดีนี้เนี่ยทำให้สังคมเห็นเลยว่า
จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่อาชีพไม่ได้อยู่ที่การงานไม่อยู่ที่เครื่องแบบหรืออะไรเลยอะ ครับ
มันอยู่ที่คนจริงไม่ว่าคุณจะเป็นใครอยู่ที่ไหนตำแหน่งอะไรยังไงเนี่ย
ก็ไว้ใจไม่ได้ทั้งนั้น ส่วนพี่สาวแท้ๆของครูหนิงเองก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตานะคะ
บอกว่ามีพี่น้องกันอยู่สามคนครูหนิงเนี่ยเป็นน้องสาวคนสุดท้อง
เธอก็ยอมรับว่าหนิงเป็นคนเงียบที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยจะได้เล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังมาก่อน
คบกับใครชอบใครยังไง ยอมรับว่าตอนช่วงที่กำลังตามหาน้องกันอะอืม
ก็พยายามไปหาข้อมูลว่ามีใครที่ใกล้ชิดหรือสนิทกับน้องบ้าง
ก็รู้มาว่ามีการเอาตัวจาติ๊กไปสอบสวน แต่หลังจากนั้นจาติ๊กก็ยังมาทำงานตามปกติ
คิดว่าอาจจะไม่ใช่ละมั้งแต่พอมารู้ว่าจริงแล้วคือจาติ๊กเองนั่นแหละ
ที่เป็นคนก่อเหตุ ก็ช็อกไปเหมือนกันคือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไม่คิดเลยว่าคนก่อเหตุจะคือจาติ๊กคนนี้
แม่ฝัน เหมือนไม่เชิงฝันแต่ก็แบบเออน้องมาหาแล้วก็มีแบบ
มีแผลที่ข้อมือมีแผลที่แขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมเป็นแผลไงคะ แม่
บอกว่าแค่มีแผลอะไรอย่างเงี้ยเออ ส่วนของตัวพี่เองก็แบบ
ก็เหมือนว่าเขากลับมาบ้านแล้วนะอะไรอย่างนี้
มานั่งอยู่ในครัวแล้วก็แบบเราก็เดินออกไปดูรถ

ก็ทางแม่ป้าแล้วก็พี่สาวครูหนิงเนี่ย วันนี้ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของครูหนิงนะฮะ
ค่ะ ที่บ่อน้ำในสวนกล้วยในบ้านของจติ๊ก ที่ถูกถ่วงน้ำไว้ตรงนี้นะฮะ
ก่อนที่จะมาเจอศพเมื่อคืน อืมคือคุณแม่ก็ไปด้วย
แต่ไปในสภาพที่แบบหูอ่อนล้าอ่อนแรงเลยอะค่ะแต่ก็ต้องไปทำพิธีเรียกชื่อครูหนิง
เพื่อให้คุณหญิงกลับบ้านตามความเชื่อนะคะ สิบสี่วันค่ะ สิบสี่วัน